คุณผู้ชมถ้ายุคนี้เนี่ยเวลามีของฝากไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่
สิ่งหนึ่งที่ได้มาแล้วยิ้มแน่นอนทอง
ถ้าลูกหลานเอาทองมาให้ในยิ้มแน่นอนโอ้โหนี่บาทละสามหมื่นสี่
แต่ทีนี้คุณผู้ชมในสิบคนนี้ครับเป็นสิบตำรวจโทก็กลับไปเยี่ยมพ่อแม่
มีถุงมาและข้างในถุงมีทองมาด้วยกะว่าเซอร์ไพรส์พ่อแม่เลย

ตอนนี้ต้องทำกำลัง อย่าเล่นอย่าเล่นโอ้ย พ่อเจ็บเจ็บเจ็บอย่าเล่น
ไม่ได้ เล่นไม่ได้เล่น้ แต่ โอ ย
นี่พ่อเอง เออ ไม่ได้เล่นแต่คามือเลยนะ

ทำไมไม่มานอกเครื่องแบบ

ก็เพิ่งเลิกงานไงพี่เบิร์ต
กะว่าให้พ่อแม่ชื่นใจมีทองมาให้ที่ไหนได้คุณผู้ชมฮะ

แล้วเมื่อกี้มีอะไรดอมคือแกล้งตายเหรอ
ไม่รู้จะไปไหนต่อแล้ว เออ เนี่ยเนี่ย

สิบตำรวจโทนายนี้ชื่อว่าหมู่แตม
หมู่แตมก็โอ้โหถือถุงกระดาษข้างในมีทองคำด้วยนะ
แล้วตอนที่เข้าไปหาพ่อแม่เนี่ยก็นั่งล้อมวงเล่นไพ่กันอยู่

เอออาจจะแค่ดูดวงก็ได้แต่วิ่งทำไมล่ะพ่อ

บางคนก็บอกตั้งวงเล่นไพ่ไม่จับกลุ่มเนี่ย
ระวังละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะ
ไม่นี่เขาไอ้นี่เขาไม่ได้เล่นเอาทรัพย์สิน
เขาเล่นใครแพ้กินน้ำ เออใครแพ้กินน้ำ อ๋อใครแพ้กินน้ำ
ใครแพ้กินเก๊กฮวยกินให้หมดแก้วนะ
บางคนก็เข้ามาอ๋อหมู่แต้มครับหมู่แต้มมาชี้แจงบอก
ไม่มีเงินคือเล่นไพ่แต่ไม่มีเงินมาเกี่ยวข้อง
และอีกอย่างเป็นแค่คอนเทนต์
เพราะว่าหมู่แตมเนี่ยแกทำคอนเทนต์เยอะ
คนติดตามตั้งห้าหมื่นกว่านะ